เป็นเรื่องแปลกของกล้วยแต่เป็นต้นกล้วยหอมแล้วก็เป็นต้นกล้วยหอมถึงสองต้นที่มันมีความแปลกแปลกยังไง
ไปช่วยกันดูหน่อยค่ะ เห็นยังเห็นยัง ดูสิมันแปลกยังไงมีพวงมาลัยคล้อง เห็นแล้ว มีพวงมาลัย
โอ้ยพวงมาลัยคนเอาไปคล้อง เออมาที่สวนต้นไม้บริเวณภายในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หมู่เจ็ด อ๋อเหรอ
บ้านเขาดินตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ ครับ มีต้นกล้วยหอมมาฮอย อันนี้เป็นสายพันธุ์เขานะ
มาฮอยเป็นสายพันธุ์เวียดนามมีอยู่สองต้นออกเครือมานับรวมๆกันได้ทั้งหมดห้าเครือ โอ้ประหลาดใจมาก ห้าเครือ
สองต้นห้าเครือเจ้าของบ้านบอกว่า เข้าใจว่ากล้วยหนึ่งต้นเนี่ยปกติเนี่ยจะออกเพียงหนึ่งเครือนะ
แต่คราวนี้สองต้นอะมันออกรวมกันอะห้าเครือ เฮ้ยเรียกได้ว่ามันออกเยอะเกินไปป่ะ เยอะเกินไปหรือว่าสายพันธุ์นี้มันออกได้เยอะหรือยังไงก็ไม่
สายพันธุ์นี้มันยังไง เนี่ยมาฮอยกล้วยห้อยลงมาเลย เพราะมาฮอยไม่รู้จัก อันนี้อันนี้กล้วยห้อย
เพราะมันหนักมันออกเครือเยอะมันก็ต้องห้อยลงมา เจ้าของบ้านค่ะคุณปณิสราปั้นมูลเนี่ยเขาบอกว่า จริง
ปลูกกล้วยหอมมาฮอยเนี่ยมาหลายปีนะที่ผ่านมาก็เห็นกล้วยต้นอื่นๆออกเครือหนึ่งครั้งหนึ่งเครือเหมือนกัน
คราวนี้มันแปลกตรงที่ว่าสองต้นนี้เลยออกเหมือนออกมาแบบต้นหนึ่งสองเครือต้นหนึ่งสามเครือ รวมทั้งหมดเป็นห้า เครือเขาก็ทำ อะไรครับ
แล้วก็แปลกใจมากแล้วก็เคยให้โชคงวดที่ผ่านมามาแล้วด้วย
โอ้โหมาดูเลยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาดูต้นกล้วยกันใหญ่เลยแป้งเปิ้งต้องมาแล้วบางคนก็ช่วยนับจำนวน
นับหวีเสร็จนับเครือนับไปหมดนับไปเรื่อย ลืม เอ้า นับจนลืม โอ้ยน้องใบตอง
คุณผู้ชมที่เขานั่งฟังนั่งดูเราอยู่

หก เจ็ด ไหนตรงนั้นมันมองเห็นป่ะ
โอ้โหงั้นนับเองเหอะเยอะขนาดนี้

ไม่นับแล้วเอาบ้านเลขที่ดีกว่า

แล้วแต่แล้วแต่มันก็เป็นจินตนาการของใครของมันนะคะก็

จัดว่าเป็นกล้วยแปลกอีกชนิดนึง
แปลกเพราะว่ามันสามารถออกเครือได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสองเครือ
หรือบางครั้งมันสามารถ ออกได้ สามถึงห้า เครือด้วยงวดนี้

มันปลูกทีเดียวมันได้ผลเยอะไง
แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารสชาติเขาเป็นยังไง

หรือสายพันธุ์อื่นยังไงบ้าง